สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือความสามารถที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะนะ

คือแซนเนี่ยจะใช้ฟังเสียง
เขาฟังเสร็จเขาจะเล่นไปตามสัญชาติยาน
เล่นได้ทุกเพลงถ้าเขาได้ฟัง

สวัสดีครับ และแล้วเวลาแห่งความสุขสนุก

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกา

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ทั่วประเทศนะครับที่จะหมุนเวียนนะครับ
มาบอกเล่าเรื่องราวของเขาที่น่าสนใจ

ให้กับคนที่กำลังท้อถอยในชีวิต

ให้เขาร้องเพลงให้ได้ครบสิบเพลง

รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชม ลำโพงเสียงดัง ง่ายครับ
แต่ว่าถ้าลำพังมันจะเหงานะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากอยู่ลำพังนะคะ
รายการที่จะสู้ไปกับคุณทุกท่าน
พร้อมให้กำลังใจนักสู้ชีวิตทุกคนด้วยค่ะ

เรายังอยู่กับพวกเขาเหล่านี้เรียกว่าเป็นศิลปินกลุ่ม
ใช่นะครับที่มาสร้างความสุขมาสร้างรอยยิ้มให้กับเรานะครับ
ทั้งที่พวกเขานั้นมีความพิการทางสายตานั่นก็คือตาบอดนั่นเอง
ก่อนจะพบกับพวกเขานะครับเรามาทบทวนเรื่องราวชีวิตของพวกเขากันอีกครั้งหนึ่ง

สวัสดีครับ ผมชื่อแซนนะครับ ชื่อจริงชื่ออโนไทยแสงเวียนครับผมครับ
ผมตาบอดครับ ผมจำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ผมจำเพื่อนได้สามคนนะครับ
ผมรักมากเลยครับผมตั้งเล่นวง a cappella ด้วยกันนะครับผมครับ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับ คิดถึงเพื่อนๆมากครับ

ปีเขาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพ

ในวงของเขามีสามคนด้วยกัน
ก็คือว่าน้องแซนเขาจะตาบอด

คือเขาจะจำสิ่งต่างในภาพรวมรอบกายเขาจะไม่ได้ก็จริง
แต่ลักษณะของเด็กออทิสติกเนี่ย
บางทีถ้าเขาสนใจเรื่องอะไร
เขาจะมีความจำแล้วก็เขาจะมีความสามารถทางด้านนั้นสูงมาก
ปีชาก็ทั้งตาบอดแล้วก็ทั้งมีสภาวะออทิสติกด้วย
แล้วก็ยังมีปัญหาสุขภาพ
อย่างเช่นว่าเป็นเบาหวานเป็นอะไรต่างเนี่ยรุมเร้าเขาด้วย
ส่วนกบนี้ก็จะดีกว่าเพื่อนตาบอดอย่างเดียว
สติปัญญาหรือความจำหรือการสื่อสารกับเรานี่ก็ปกติ

เขาก็อายุเยอะแล้วอายุสามสิบกว่าหรือจะสี่สิบเนี่ย
เขาก็ต้องออกจากระบบมาแล้วก็มาดำรงชีวิตอยู่ที่บ้านของตัวเอง
แสนก็มาอยู่ที่เชียงใหม่กบก็ไปอยู่ที่กำแพงเพชร

อยากมีเงินเดี๋ยวผมจะตามหากบกับปีชาครับ
ผมอยากปรับวิชากับกบรอก่อนเดี๋ยวจะไปตามหา
เจอไปชวนกันไปเล่นดนตรีครับผม
วันนี้เป็นวาระแล้วก็โอกาสพิเศษจริงๆที่เราจะเปิดตัวสามแขกรับเชิญพิเศษนะ
เพื่อนสนิทของคุณแซนค่ะมา

แล้วตอนนี้ทั้งสามท่าน

ต้องบอก

ค่ะ นี่ รับมุกให้ด้วย

สองครั้ง

โอ้ยนอ คนบ

ปรบมือได้ครับ
นบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
อ้ายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่
จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาได้ เอาไปใช้แต่นี่
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้
ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายที เป็นจังใดพี่โชคหมานบ่นอ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนัก
ค่ไหนบนหนทางสู้
ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ
นิ้วคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา

ฟังเสียงแล้วก็เทียบเอาแล้วก็เล่นได้เลย

ก็เล่นได้แค่สองชนิดด้วยกัน

เขาจะเล่นคีย์บอร์ดแล้วก็เบสแล้วก็กองชุดแล้วก็เป็นดนตรีไทย

ครับผม ของวงเขาเล่นได้ ฮะ ของไทยนะของวง ของวงที่เป็นกลมๆที่นั่งตี
โอ้เก่งจังเลย แล้วพี่ปีชาล่ะคะ พี่ปีชาทางด้านดนตรีนี้เล่นอะไรได้บ้างพี่
อันดับแรกเป็นกลองอันดับสองเป็นกีตาร์
อันดับแรกคือกองอันดับสองคือกีต้า
อันดับสามลองมาก็คือมุ่งมั่นอยากจะขึ้นเพชรครับ
ค่ะแล้วของพี่กบอะคะ
ก็คือเป็นกลองชุดนะครับ

กองชุดแล้วก็เรื่องของโฆษกในการนำเวทีงานต่างๆครับก็จะนำเขา
อันนี้เก่งด้านอนาวเซอร์การพูด

แต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกันไปแต่คุณผู้ชม
นี่คือความสามารถที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะนะ

คือฝึกแล้วมีใจรักทางด้านนี้อย่างที่ท่านผอบอก
เวลาเขาแกะเพลงก็ทำไงคะท่าน?
คือแซนเนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวโน้ตเลย
แต่ถ้าวงเนี่ยจะแกะเพลงใหม่เนี่ยนะฮะ

แล้วทุกคนจะดูว่านี่คือคอร์ดอะไร

คือแซนเนี่ยจะใช้ฟังเสียง
แล้วแซนเขาฟังเสร็จเขาจะเล่นไปตามสัญชาติยาน
โน้ตแบบอักษรเบลเหมือนคนที่ทางสายตาอย่างนั้นได้ไหมคะ?

ไม่ได้อันนี้คือต้องใช้ธรรมชาติ
หูแล้วก็ใช้ สัญชาติยานในตัวเขาฮะ
เขาเล่นได้ทุกเพลงถ้าเขาได้ฟัง
จะเป็นแบบนี้ฮะก็จะมีลักษณะที่เรื่องไหนที่เขาสนใจเขาก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษแล้วเขาก็จะ
พัฒนาเรื่องนั้นไปครับอย่างแซนนี่ถ้าเราได้ส่งเสริมเขาจริงๆจังๆเนี่ย
เขาอาจจะไปไกลมากซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าความสามารถเขาอยู่ขีดตรงไหน
ซึ่งมันอาจจะไปไกลกว่าที่เราคิดอะ ค่ะ
แซนเดี๋ยวขออนุญาตให้คนขึ้นมาเก็บอันนี้ก่อนนะคะ

จะได้ไม่เกะกะเดี๋ยวยืนบังแล้วเดี๋ยวพี่ไม่หล่อ ครับ
แต่ละคนในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าวงนะครับคุณกบ
ลูกวงของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างในสายตาของหัวหน้าวง
อย่างแซนเนี่ยลูกวงคนนี้เป็นไงครับ
อย่างแซนถ้าเกิดไม่มีใครมาทำอะไรเขา
เขาก็จะเป็นคนนิ่งเฉยถ้ามีใครมาว่าเขา
เขาก็จะใช้อารมณ์เหมือนกับอาโวยวายครับ อ่า ครับ

แกจะเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนชอบที่ ทำร้ายจิตใจเพื่อน

ใครมาขัดใจเขาเนี่ยเขาก็จะโมโหนะครับ
แล้วอย่างนี้เวลาโกรธกันเวลาอะไรอย่างนี้
แล้วเวลาไปง้อเราไปง้อเขายังไง
บอกให้เพื่อนอีกคนหนึ่งว่าเออนี่จะเอาอย่างนี้
ในฐานะไอ้กบมันเป็นหัวหน้าวง

พ่อกบนี่ถ้าพูดไปพูดมานี่เปรียบเสมือนผู้ใหญ่บ้าน

เป็นกาวใจเป็นสื่อกลาง
แล้วเวลาพอพี่กบไปด้วยแล้วพี่ปีชาบอกกับพี่แซนว่าไง
ก็ผมก็ต้องบอกว่าเราจะทะเลาะกันไปอีกนานไหม

เองผิดเองก็ต้องยอมรับผิดอะไรประมาณนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วถามหน่อยพี่ปีชารักพี่กบและพี่แซนไหม
ไอ้เจ้าแซนนี่เป็นคนที่ผมได้เป็นรักมาก
แล้วก็เป็นเพื่อนซีที่ ร่วมตายร่วมกินร่วมเกิดกับผมแน่นอนเลยครับ
แล้วพี่กบล่ะคะ รักพี่กบไหมพี่ปีชา
รักครับรับรับเปรียบเสมือนว่าเป็นผู้นำหมู่บ้านเลย
พี่แซนรักพี่ปีชาไหมคะ?

ขอให้อยู่ในวงไปนานครับผม

ก็รักเขาสองคนครับเพราะ ถ้าเราไม่มีเขาสองคนนี้เราก็ไม่สามารถจะมาเป็นวงทุกวันนี้ได้ครับผมครับ
คือทั้งสามคนรักกันอย่างแน่นอนนะเหนียวแน่น
ก็ขอให้รักกันไปนานครับความรักเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่แล้วรู้ไหมคะทราบไหม เอาแล้ว อ่า สี่หมื่นบาทนะครับ เออสี่หมื่นบาท เพราะว่าร้องไปแล้วสามเพลง นะกำลังจะขึ้นเพลงที่สี่เพลงที่สี่มีมูลค่าหกหมื่นบาท ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย นะคะสำหรับเขาสามคนนี้ค่ะอินโทรเปิดขึ้นมานะคะ สี่หมื่นบาท สามเพลง ครับ ใช่
แล้วใครถนัดสุดออกมาร้องนะคะสามคนรวมเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ต้องการหนึ่งล้านบาทนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สี่
เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาทแล้ว
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
โทรเพลงที่สี่ค่ะมูลค่าหกหมื่นบาทค่ะ
พี่กบในฐานะหัวหน้าวงค่ะ

ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ใครถนัดสุดและจะส่งใครขึ้นมาร้อง
ให้สองคนเขาปรึกษากันครับผมขอซ่อนตัวครับเพลงนี้ครับ

เพลงนี้สมัยตอนเรียนอยู่ประถมนี่เคยจีบสาวคนหนึ่งนะ

พอร้องให้เขาฟังแล้วเขาก็เลยรับรักเป็นแฟน

เดี๋ยวให้ปรึกษากันพี่แซนกับพี่ปีชานะว่าจะส่งใครขึ้นมา
เพลงนี้เป็นเพลงอดีตของพี่กบด้วย
ก็เป็นหัวหน้าใหญ่หัวหน้าวง สรุปว่าพี่ปีชากับพี่แซนให้ใครร้องเพลงนี้

ทุกคนให้พี่กบร้องหมดเลยค่ะพี่กบ

ในเพลงที่สี่นะครับคุณกบจะเป็นผู้เล่น

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณกบจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตรง

สู้ครับ
แล้วตัวช่วยล่ะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าไม่ใช้ก็ต้องมั่นใจมากนะคุณกบนะ

มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

ต้องมีสักวัน ท่องคำ

ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ
ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง
ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน
จะรอวันนั้น
รอวันที่ฝันเป็นจริง
ได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้

ต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี

อย่าราอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น
ถูกหมดทุกคำไหมคะเนี่ย ถูกครับผม